อัปเดตอาการโควิด สิบเก้า ค่ะของคู่สามีภรรยาคู่นี้หน่อยละกัน
คุณแมททิวกับคุณลีเดียหลายคนเป็นห่วงเหลือเกิน
สงสัยไหมว่าทำไมคู่นี้ป่วยนะแล้วคนอื่น
มากเลยบางคนรักษาแล้วกลับบ้านไปแล้ว

แต่ทำไมคู่นี้ยังไม่หายสักทีนะคะ
ล่าสุดค่ะวันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาก็ยังเป็นบวกอยู่เลย
หลายคนก็สงสัยว่าทำไมทำไมคู่นี้ถึงป่วยนานมากเลย
เพราะอย่างพี่ป๋องพิธีกรคู่กับพี่แมททิวในงานสนามมวยวันนั้นน่ะ

มีคำตอบจากคุณหมอค่ะจากการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้
คุณหมออนุพงศ์สุจริยากุลค่ะผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรค
ได้ตอบคำถามนักข่าวประเด็นนี้ด้วยค่ะ
คุณหมอบอกว่าทั้งคู่นอนรักษาตัวมาสามสิบกว่าวันแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดในขณะนี้
ตรวจมาแล้วค่ะประมาณหกครั้งแต่ว่ายังเป็นบวกมาตลอดเลย
แสดงว่าอาจมีโอกาสที่สารคัดหลังจะมีซากเชื้อที่ตายแล้วปะปนอยู่
จึงทำให้ผลตรวจของคู่นี้ออกมาเป็นบวกค่ะ
ดังนั้นค่ะทางการแพทย์นะคะที่รักษาควรเพิ่มวิธีการตรวจด้วยการเพาะเชื้อ
หากนำไปเพาะแล้วเชื้อไม่ขึ้นหรือไม่มีการเจริญเติบโต
อาจหมายความว่าสภาพร่างกายของผู้ป่วยหายแล้ว
แต่ยังมีซากของเชื้ออยู่
ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่จริงสำหรับทีมแพทย์มาก
และจะทำการเก็บข้อมูลเพื่อศึกษาต่อไปด้วยค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการป่วยเรื้อรังนะ
ยังไม่หายสักทีทั้งที่มีวิธีการรักษาเก็บตัวดูแลตัวเองดี